ถึงแม้ว่าเราจะขับรถอย่างระวังแล้วแต่ว่าคนอื่นคันอื่นอาจสามารถขับมาชนเราได้
การทำประกันภัยรถยนต์สามารถลดความเสี่ยงแล้วก็ช่วยลดภาระเรื่องของค่าใช้จ่ายได้เมื่อเกิดอุบัติเหตุ
แต่ว่าทำอย่างไรถึงจะเหมาะสมกับเรื่องของรถยนต์ของเราวันนี้ มีคำแนะนำมาจากคุณจิปภานัท
นะครับคุณจิตประพานัทสวัสดีครับ

ถามง่ายก่อนเลยครับถ้าเกิดว่าเรามีรถสักหนึ่งคันไปซื้อรถมาแล้วจำเป็นต้องทำประกันภัยรถยนต์ทุกคันหรือไม่ครับ
ค่ะ เมื่อเรามีรถขึ้นมาสักคันหนึ่งนะคะ แม้ว่าเราจะมาระมัดระวังในการขับขี่มากสักเท่าไหร่นะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ โอกาสที่เราจะเกิดความเสี่ยงอยู่บนท้องถนนเนี่ยก็ยังคงมีอยู่ดีนะคะ
ครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยการประกันภัยรถยนต์นะคะก็เป็นอีกหนึ่งความจำเป็นของรถของเรานะคะก็เพื่อมารองรับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุที่เราไม่คาดฝันนะคะ
นี่การประกันภัยรถยนต์อันดับแรกเลยค่ะ ที่เราจะต้องทำนะคะ นั่นก็คือการประกันภัยภาคบังคับนะคะ
คือทำตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะคะ
เขาบังคับค่ะให้รถทุกคันนะคะที่จดทะเบียนกับกรมขนส่งทางบกค่ะจะต้องจัดทำพรบที่ว่านี้นะคะ
ก็เพียงเพื่อว่ามาช่วยบรรเทาความเดือดร้อนนะคะของประชาชนที่ประสบภัยจากรถนะคะ
ทั้งนั้นเนี่ยวงเงินความคุ้มครองนะคะที่เราจะจ่ายให้นะคะก็คุ้มครองเกี่ยวกับตัวร่างกายนะคะชีวิตอนามัยนะคะ
วงเงินที่ให้เนี่ยจะลดหลั่นกันไปค่ะแล้วแต่กรณีที่เกิดขึ้นนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามค่ะ วงเงินสูงสุดนั้นก็จะคุ้มครองอยู่ที่ สามแสนสี่พัน บาทนะคะ
ทีนี้เนี่ยเวลาเราทำประกันภัยพรบแล้วนะคะข้อสำคัญค่ะที่เราจะต้องจำไว้นะคะ
ก็คือว่าพรบนั้นคุ้มครองแค่ตัวบุคคลค่ะ ไม่ได้คุ้มครองถึงความเสียหายของที่เกิดขึ้นกับตัวรถนะคะครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะมีความคุ้มครองต่อตัวรถเนี่ยเราก็ต้องมองไปถึงประกันภัยตัวอื่นๆเพิ่มเติมขึ้นนะคะ
กำลังจะถามว่าถ้าเกิดว่าเราอยากซื้อประกันภัยเพิ่มเติมที่ให้มากกว่าเรื่องของการคุ้มครองมากกว่าภาคบังคับหรือว่าพรบต้องซื้ออะไรมีคำแนะนำอย่างไรดีครับ
ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าความคุ้มครองนะคะของประกันภัยภาคบังคับเนี่ยมันไปไม่ถึงนะคะเพราะ ว่าความเสียหายของเราเนี่ยมีมากกว่านั้นนะคะครับ
เราก็สามารถเลือกซื้อเพิ่มเติมได้ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ จะซื้อก็ได้ค่ะ ไม่ซื้อก็ได้นะคะ
อยู่ที่เราสมัครใจนะคะ จึงเรียกประกันภัยประเภทนี้ว่าภาคสมัครใจนะคะ
ซึ่งภาคสมัครใจเนี่ยคปภ.นะคะออกมาเนี่ยจะมีทั้งหมด ห้า ประเภทหลักๆนะคะ
ชื่อเรียกก็จะแตกต่างกันไปแต่ละบริษัทประกันภัยนะคะแต่ทุกๆประเภทค่ะครับ
เราจะมีความคุ้มครองที่เหมือนกันทุกประเภทนะคะ นั่นก็คือความคุ้มครองต่อบุคคลภายนอกนะคะ
เป็นอย่างไร หมายความว่าเมื่อรถเรานะคะไปชนกับบุคคลภายนอก
แล้วเราต้องรับผิดตามกฎหมายนะคะ ประกันภัยก็จะเข้าไปคุ้มครองให้
ส่วนนี้ค่ะจะมีกับทุกประเภท จุดที่แตกต่างจะเป็นตัวบอกได้ว่านะคะ
ประกันภัยประเภท หนึ่ง สอง สาม แตกต่างกันอย่างไร
อยู่ที่ความคุ้มครองความเสียหายต่อตัวรถค่ะ
ต่อตัวรถเป็นอย่างไรนะคะ ที่นิยมกันมากที่สุดนะคะ คือประกันภัยประเภทหนึ่ง ครับ
นั่นหมายความว่าคุ้มครองความเสียหายของตัวรถทุกกรณีค่ะ
ไม่ว่ารถคันนั้นนะคะจะอยู่ในสถานะที่เป็นฝ่ายผิดหรือฝ่ายถูก
นะคะ หรือเกิดจากภัยใดก็ตามนะคะ เช่นรถอาจจะสูญหายนะคะ หรือว่ารถไฟไหม้นะคะ
หรือเกิดจากภัยน้ำท่วม หรือมีวัตถุอื่นๆมาหล่นใส่รถเรานะคะ
ตัวนี้ค่ะประกันภัยประเภทหนึ่งก็สามารถคุ้มครองได้นะคะ
ถัดจากนั้นค่ะเป็นประกันภัยประเภทสองนะคะก็จะมีความคุ้มครองลดหลั่นกันลงมาค่ะ
ประเภทสองเนี่ยจะให้ความคุ้มครองแค่เพียงรถถูกขโมยค่ะนะคะแล้วก็รถถูกไฟไหม้เท่านั้นเองนะคะ
ครับ จากนั้นค่ะจะเป็นประกันภัยประเภทสามนะคะ ประเภทสามเนี่ยความคุ้มครองต่อตัวรถไม่มีเลย
ถัดจากนั้นก็จะเป็นความคุ้มครองประกันภัยประเภทสี่ ประเภทสี่เนี่ยเหมือนประเภทสามเลยค่ะ
แต่ถูกพัฒนาขึ้นมานะคะ เพื่อให้คุ้มครองเฉพาะความคุ้มครองต่อบุคคลภายนอกเฉพาะทรัพย์สินเท่านั้นนะคะ
ครับ เพราะอะไรเพราะคนที่ทำประกันพรบเนี่ยอย่างที่บอกตอนแรกนะคะจะไม่มีความคุ้มครองต่อตัวรถที่เป็นทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะคะ
ประเภท สี่ จึงเข้ามาช่วยปิดช่องโหว่นี้ได้นะคะ แต่ไม่เป็นที่นิยมนะคะ เราจึงไม่คุ้นหูกันนะคะ
ประเภทที่ห้าค่ะ ประเภทนี้นะคะเป็นประเภทที่เราคุ้นหูแต่เฉพาะชื่อว่าสองบวกสามบวกใช่ไหมคะ ครับ
แต่จริงๆแล้วค่ะทางการเนี่ยเราเรียกกันว่าประเภทห้านะคะ ประเภทห้าคุ้มครองอย่างไรนะคะ
ประเภท ห้า นี้เกิดมาจากกรมธรรม์ประเภท สอง และ สาม ค่ะ แต่ว่ามาขยายความคุ้มครองเพิ่มเติมขึ้น ขยายอะไรนะคะ
นอกจากที่ประเภทสองจะให้เรื่องของรถถูกขโมยนะคะ แล้วก็รถถูกไฟไหม้แล้วเนี่ย
ส่วนที่เพิ่มขึ้นมาคือเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่รถชนกับยานพาหนะทางบกด้วยกันนะคะ
และมีคู่กรณีจะได้รับความคุ้มครองต่อรถตัวเองไปด้วย นะคะ อันนี้คือจุดที่แตกต่างกันระหว่างกรมธรรม์ประเภท หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะครับ
ทั้งนี้เวลาเราเลือกซื้อเราจะเลือกซื้ออย่างไรดีนะคะ แน่นอนว่าประเภทหนึ่งเนี่ยมีความคุ้มครองที่กว้างที่สุด
แต่เราควรจะเลือกที่เหมาะสมกับพฤติกรรมการขับขี่ของเรา นะคะ แล้วก็เราก็ดูว่าในท้องตลาดเนี่ยบริษัทใดที่ให้ความคุ้มครองกับเราเนี่ยดีที่สุดและมากที่สุดตรงกับที่เราต้องการนะคะครับ
สิ่งสำคัญค่ะคือเราต้องตรวจสอบความน่าเชื่อถือของบริษัทประกันภัยที่เราจะเลือกซื้อด้วยนะคะว่ามีความมั่นคงและน่าเชื่อถือขนาดไหนนะคะ
แล้วอย่าลืมค่ะว่าเรารับเกี่ยวกับค่าเบี้ยหรือประมาณค่าใช้จ่ายเนี่ยไหวไหมนะคะ ถ้าไม่ไหวเราสามารถเจรจาต่อรองเพื่อขอส่วนลดค่าเบี้ยได้นะคะ
หรือเราจะใช้ประโยชน์จากส่วนลดภายใต้กรมธรรม์นั้นก็ได้ค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับข้อมูลเรื่องของการทำประกันภัยรถยนต์นะครับ